ร้องได้ให้ล้าน

ได้แบบนี้ค่ะรับแล้วค่ะเพลงที่สอง

เพลงนี้นะครับสร้างชื่อให้กับธิดาดวงดาว
โด่งดังมากเพลงนี้อยู่ในอัลบั้มเดียวกับ

ดาวอันนี้รู้จักกันดีในสังกัด
มีคนนิยมนำไปร้องเป็นเพลงประกวด

สมหวังช่วงโชธดนตรีโดย

เพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงโชว์เสียงจริง

มันยืดนี่มันต้องอย่างนี้เลย
ถ้าร้องจะให้เสียงสูงดีต้องเกรงกล้ามก้นเล็กน้อย

แล้วค่อยขึ้นเสียงสูงมันเยอะ

สรุปไม่ได้ไม่ได้เป็นลิเกรักษาหายแล้ว

พ่อเป็นเบาหวานขึ้นตาค่ะ เบาหวานอ๋อ

เอาล่ะเราก็จะต้องร้องให้ได้เยอะกว่านี้

มูลค่าสองหมื่นบาทแล้วนะครับ
มาฟังอินโทรเพลงที่สามกันเลย
อินโทรเพลงที่สามมาเลยครับ

ทำหน้ารหัสโค้ดใส่คุณแม่เลยว่า
สนุกสนุกเร็วหน่อย

ตกลงว่าเพลงที่สามน้องแก้มครับ
จะเล่นหรือจะหยุดครับ

อันนี้ไม่ใช้หรือว่าแปลงร่าง แปลงร่าง ถูมือให้สว่างแล้วแปลงร่าง
เป็นมดเอ็กซ์ไม่ใช่ ทำไมไม่ใช้อะถามนิดหนึ่งทำไมไม่ใช้เพราะว่า เพราะว่าเพลงนี้หนูมั่นใจค่ะ นี่

หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นเกมไปกับน้องแก้มเลยค่ะ

มูลค่าสองหมื่นบาท

โชคดีนะคะ ค่ะ ความรักความรักเจ้าขา จู่ๆก็มา
พบหน้าตาสับตาทำไมรักมาเข้าตามืดมัวมองอะไรเขาดี
ไปทั่วดูจิตใจวิวไว้เต้นรัวก้มจัดดอกบัวคิดกลัวเสียงเมื่อไร
คอยเวลาเขามายิ้มให้
อย่าให้เขาเข้ามาไกล

ก็ได้แค่ใจนึกเจอ
ฝากเพลงลอยลมมาหา
ผู้หอบรักมาจ้องตาจนเนอ
ผู้ชายหล่อเหลาคนนั้น
บังเอิญพบกันที่หน้าอำเภอ
เธอคงจำฉันได้นะเธอเออ
คนที่เธอจ้องตาจนเกิ
เธอแอบเสนอรักไว้ที่สายตา
เธอฟังเพลงแล้วจงทราบว่า
ผู้ที่เธอนั้นเคยจ้องหน้า
อย่างนัดสบตาอีกครั้งที่นะ
เดี๋ยวนะทำไมทำหน้าตกใจอย่างนั้นน่ะ

ทำไมรู้สึกวิตกกังวลกังวลเหรอคะ

แอบเออเธอแอบเสนอค่ะ
ก็แอบเสนอรักไว้ที่สายตา

ความฝันของน้องแก้มจะไปได้หรือไม่
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่สามมูลค่าสองหมื่นบาท

ได้
ได้แล้ว ร้องไห้ได้แล้ว ร้องไห้ได้แล้ว ร้องไห้ได้แล้ว
ข้อไหนอะร้องผิดจริงด้วย

คุณพูดดิผมโยนความผิดให้เป๊กกี้เป๊กกี้
เป็นคนบอก
ไม่ต้องเสียใจเพราะว่าอันนี้กติกาใหม่ค่ะ
ถึงร้องผิดแต่ว่ามีเงินสะสมอยู่หนึ่งหมื่นบาท
เพราะฉะนั้นรับไปครึ่งหนึ่งค่ะ
แก้มขารับ ห้าพัน บาทค่ะ ห้าพันบาทครับ

เพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ชื่อว่าเพลงนัดพบหน้าอำเภอของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
น้องแก้มร้องผิดตรงนี้นะครับ
ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมที่หนูคิดว่าหนูจะผิดตรงนี้

แก้มขาไม่ต้องเสียใจนะคะ

โดยที่แก้มไม่ตื่นตนกตกใจเลย
แก้มก็เป็นอะไรที่เก่งที่สุดแล้ว

แก้มกลับไปที่บ้านใหม่นะคะ
แล้วกลับไปฝึกฝนโตเป็นสาวแล้วมาใหม่
รายการของเราก็ยังอยู่นะคะแก้ม
พี่เป๊กกับป่านุ่มจะรอแก้มอยู่ที่นี่ค่ะ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ตรงนี้ค่ะ
นะคะอีกสิบห้าปีเราจะรออยู่ที่นี่ค่ะแก้ว
ไม่ต้องเสียใจเสียใจไหมเสียใจไหม เสียใจไหม
ไม่เสียใจนะเพราะว่านี่คืออะไร

ย่อมจะมีผู้ชนะและผู้แพ้
เราทำพลาดเราก็แพ้

การแพ้ที่เท่ที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะ
รับแล้วก็กลับไปฝึกฝนใหม่นะคะ
ทุกคนมีการแพ้การชนะหมดนะคะ
แพ้ไม่ใช่เรื่องแย่แต่ว่าได้บทเรียนอีกหน่อย
แก้มก็รู้แล้วว่าเพลงนี้ร้องตรงนี้คือร้องผิด
อีกหน่อยแก้มก็จะไม่ร้องตรงนี้ผิดแล้วถูกไหมคะแก้ม

ยิ้มหวานให้ดังใส
ยิ้มหวานตรงหน้า

น้องแก้มฮ้องได้เต้านี้นะเจ้า

น้องแก้มครับ
เสียดายแต่ว่าใครที่ชื่นชอบน้องน้องแก้มนะคะ
ก็เดี๋ยวเจอกันตามร้านอาหารที่เชียงใหม่
ก็สามารถให้ตรงให้ติ๊บน้องได้นะคะ
น้องก็ตะเวนร้องเพลงเพื่อเป็นทุนการศึกษา

คุณพ่อไม่สบายอยู่นะคะเป็นเบาหวานขึ้นตาเนอะจะได้เอาไปรักษาเจอที่ไหนสนับสนุนการศึกษาได้นะคะ

ตอนนี้นะครับการแข่งขันของเรานะครับก็ไม่จำกัดนะครับ

หรือว่าจะเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดน้องแก้ม
ร้องได้ให้ล้านหยิบเงินล้านจากรายการของเรา
จำกัดอายุคุณเป็นเด็กแบบเบาะแต่ร้องเพลงได้ก็มาได้เลย

แต่ต้องร้องเพลงได้นะ

ตอนนี้ส้มหล่นกันอีกแล้วนะครับ

ทั้งห้าท่านนะครับต้องมีท่านหนึ่งท่านใดนะครับ

ว่าจะเป็นคุณสังคุณเปี๊ยกคุณสนุกลุงพลอยหรือว่าคุณฝน

เพราะว่าเวลาหมดแล้ว
แล้วมาติดตามได้ใหม่นะครับกับรายการร้องได้ให้ล้านของเราวันนี้
ต้องขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ที่น่ารักของเรานะครับ

แล้วก็ขอแสดงความดีใจนะครับ

ก็ลุ้นรอรับรางวัลกันต่อไป

อย่ารอช้าค่ะสมัครเข้ามาเพื่อสะสมคะแนน
ลุ้นรับรางวัลจากไทยรัฐทีวีค่ะ
แล้วก็ผู้ที่สมัครเข้ามาเล่นเกมนะคะ

สมัครเข้ามาได้เลยหรือว่าดูตามเบอร์โทรศัพท์นะคะ
ที่หัวเพจแล้วก็โทรเข้ามานะคะ
กลับมาติดตามรายการร้องได้ให้ล้านใหม่นะครับ

กับไทยรัฐทีวีทีวีดิจิทัลช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ

สวัสดีค่ะ
หน่วยซิลหน่วยซิล

ยมไม่กลับมา
อายุขนาดนี้ไม่น่าเชื่อเลยว่าเส้นเสียงไม่มีหย่อนเลย
ใช่แต่อย่างอื่นนี่ไปหมดแล้ว

โอ้โห
ขึ้นมาเล่นบนนี้จะให้ถอดเสื้อโชว์

เจ้าเอ๋ยข้าเคยอยู่
มาก่อน
คุณเปียกร้อง